คุณผู้ชมคะเริ่มมีข้อความส่งเข้ามาใน เฟซบุ๊กไลฟ์กันแล้ว
เพราะว่าดูเราได้ตั้งแต่หกโมงครึ่งนะคะแล้วก็ช่วงนี้
ชาวเน็ตห้ามพลาดมาดูเรื่องราวในโลกโซเทียลกันหน่อย
เดี๋ยวน้องเฟื่องจะมาให้เล่าให้ฟังเช่นเคยค่ะ อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชม
เช้าเช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะอยู่ด้วยกันกับเฟื่องแบบนี้
มีข่าวโซเชียลข่าวไอทีมาเล่ากันหลากหลายเรื่องเหมือนเดิมเลยนะคะ
ข่าวแรกข่าวหนักหน่อยเป็นข่าวที่ชาวเน็ตก็ประนามนะคะ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันถึงการกระทำของแก๊งปลาหินในจังหวัดสุรินทร์นะคะ
เขาปากันตั้งกลุ่มเลยเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ วัน มาแล้วอืม
แล้วก็ล่าสุดเคสนี้เป็นเคสที่ญาติของผู้เสียหายมาโพสต์ร้องเรียน
ว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะว่าอาการโคม่าคนหนึ่ง
แล้วก็อีกคนนึงเนี่ยพ้นขีดอันตราย
แต่ก็บาดเจ็บสาหัสเข้าโรงพยาบาลหลายวันเหมือนกันค่ะ
กรณีที่โลกโซเชียลมีการโพสต์เตือนภัยถึงแก๊งปลาหิน
แล้วก็แห่ประนามกับคนร้ายกลุ่มนี้นะคะ
ที่สร้างความหวาดภาวะให้กับคนสุรินทร์ค่ะ
ล่าสุดเมื่อช่วงสายวานนี้ตำรวจสถานีตำรวจภูทรอำเภอรัตนบุรี
ภายใต้การนำของพันธ์ตำรวจเอกมงคลภูวะประพาชาติผู้กำกับการ
ก็ได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่บ้านหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุค่ะ
พบกับกลุ่มวัยรุ่นอายุประมาณ สิบแปด ปีจำนวนทั้งสิ้น สิบสอง คน
ก็เลยนำตัวมาสอบสวนนะคะ หนึ่งในนั้นให้การรับสารภาพ
บอกว่าเป็นคนลงมือจริงเล่าว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองกับพักพวกประมาณ ยี่สิบ คน ไปเที่ยวชมการแสดงหมอลำ
ในงานบวชที่บ้านหนองคูแล้วก็ไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่น
ภายในงานมีการท้าทายกันค่ะก็เลยพากันเนี่ยมาดักรอคู่อริ
พอผู้เสียหายมาถึงก็เลยช่วยกันรุมปาก้อนหินใส่
ใช้ไม้ตีจนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งทางตำรวจก็จะได้ขยายผลจับกลุ่มพวกที่เหลือต่อไปนะคะ
สำหรับอาการของผู้ที่เคราะห์ร้ายถูกปาหินทั้งสองราย
ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุรินทร์ค่ะ
ประกอบไปด้วยนายตันติกรเสยสอนอายุ ยี่สิบห้า ปี
เป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์อาการสาหัสนะคะ
ระบุบอกว่าสมองตายแต่ยังไม่ถอดเครื่องช่วยหายใจค่ะ
และอีกหนึ่งคนนะคะก็คือนายวินัยชูรสอายุ สิบห้า ปี

ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วหลังจากได้รับการผ่าตัดสมองค่ะ
ด้านนางสาวรัตนาพรเอิบสุขพี่สาวของนายวินัย
ซึ่งเป็นผู้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กร้องเรียนเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้
จนเกิดเป็นกระแสวิจารณ์ในโลกโซเชียล
ก็ได้ออกมาเปิดเผยกับทีมข่าว
ว่าบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นสถานที่เปลี่ยวแล้วก็ค่อนข้างมืด
บ่อยครั้งมักจะมีวัยรุ่นนำหินมาปลา
หรือนำมีดมาไล่ฟันชาวบ้านที่ขี่รถผ่านไปผ่านมา
ชาวบ้านบริเวณนั้นเนี่ยหวาดภาวะกันไปหมดนะคะ
ตอนนี้ขณะที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มคนร้ายเอาไว้ได้บางส่วนเนี่ย

แต่ทางญาติยืนยันนะคะว่าจะดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดค่ะ
ส่วนกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลนะคะก็เกิดขึ้น
หลังจากกลุ่มวัยรุ่นในจังหวัดสุรินทร์ก็เกิดคึกขนอง
ใช้ก้อนหินปลาใส่รถผู้ที่สัญจรผ่านถนนสายท่าตูม
รัตนบุรีช่วงกลางคืนประมาณสี่ทุ่มครึ่งถึงตีหนึ่ง
ทำแบบนี้ติดต่อกันมา สามถึงสี่ วันค่ะ
เป็นเหตุให้ชาวบ้านบาดเจ็บสาหัส
ผู้คนก็โพสต์ข้อความสาบแช่ง
แล้วก็เรียกร้องให้ตำรวจรีบติดตามตัวคนร้ายมาเอาผิดให้ได้นะคะ
แก๊งปลาหินเนี่ยมีมานานมาก
พี่มิ้วเนี่ยเป็นนักข่าวมาสิบเอ็ดปี
มีข่าวเรื่องแก๊งปลาหินมาโดยตลอดทุกปีนะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็มีข่าวเรื่องแก๊งปลาหินแล้วนะ

เริ่มมีบริษัทที่ร้านขายรถติดฟิล์มอะไรต่างเหล่านี้
เขามีการขายฟิล์มเป็นฟิล์มนิรภัยสั่งมาจากต่างประเทศ
ป้องกันหินทะลุกระจกเวลาขับรถกระจกรถ

หมายความว่าแก๊งปลาหินมีมานานเป็นสิบปีนะ
ก็เลยมีการวิเคราะห์กันว่าเกิดจากอะไร
พฤติกรรมเรียนแบบหรือเปล่า
ในแต่ละครั้งที่มีแก๊งปลาหินออกอารวาสเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความคึกขนอง
คือปลาแบบไม่มีเหตุผลคือคึกขนองอยากจะปลาก็ปลา

ก่อให้เกิดความสูญเสียในหลายเหตุการณ์หลายกรณี

แต่หลักในคึกขนองซะเป็นส่วนใหญ่
แล้วก็มีเรื่องของพฤติกรรมเรียนแบบแบบนี้ค่ะ

แล้วเป็นข่าวได้ลงหนังสือพิมพ์ได้เป็นข่าวแบบนี้

แล้วอันนี้คือเขาขี่รถจักรยานยนต์ด้วย

ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวตามต่อนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ